โอ้ย กระจกแผ่นบนมันไม่ถ้ามันไม่ติดสติกเกอร์ตรงนั้นหล่นมาบาดคอเลยนะเนี่ย ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้านะฮะที่เอาไปช่วยอ่า

คนไอ้แข้ง